เอาเรื่องที่ตัวเองถูกปลอมเฟซบุ๊ก
ไปแจ้งกับตำรวจปอทนะครับ
เฟซบุ๊คก็คือเอาภาพที่มีหน้าของตัวเอง
แล้วก็เอาไปทำเฟซบุ๊กหนึ่งขึ้นมา
โดยมีการแชร์ภาพแล้วก็ข้อความหมิน
สถาบันเบื้องสูงแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาล

เคยช่วงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ
ไปเที่ยวนครพนมนะครับแล้วก็ไปทำงาน

ถั่วและแกมีเฟสอันนี้ไหม
เออนะครับคุณถั่วและพอรู้เข้า
รีบเข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจ
สภของที่นครพนมเขาเลย นะครับแล้วหลังจากวันนั้นก็ยังเดินหน้าต่อในเรื่องนี้นะครับ ใช่
ก็เลยมาแจ้งไว้ที่ปอทตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ
จากเพื่อนที่แจ้งมาทางคุณถั่วแระเองแล้ว
ภรรยาก็ไปเห็นเฟสปลอมนี้เหมือนกันคือยังเห็นอยู่ใช่ไหม
ก็เลยบอกคุณถั่วแระรีบไปจัดการเลยนะคะ
คุณถั่วแร้หรือว่าคุณสอนสุธากลั่นมาลี
ถั่วแระเชิญยิ้มเนี่ยนะคะนายกสมาคมตลกแห่งประเทศไทย
เข้าร้องเรียนต่อกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิดทางเทคโนโลยีหรือว่าบกปอท.
ไปแจ้งความเอาผิดกับคนที่เอารูปของคุณถั่วแระไปใช้เป็นโปรไฟล์หน้าเฟซบุ๊ก
แล้วก็ไปแชร์เรื่องราวแล้วก็ภาพซึ่งมีเนื้อหาหมินสถาบันเบื้องสูง
และก็เรื่องราวเกี่ยวกับการวิจารณ์ทำงานการทำงานของรัฐบาลนะคะ
คุณสอนสุธาหรือว่าคุณถั่วแระบอกว่า สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมา
ภรรยาส่งข้อความและในนั้นก็มีภาพด้วยส่งมาให้ดูบอกว่าเนี่ยเธอมีเฟซบุ๊กที่มีหน้าของคุณถั่วแระ
และในเฟซบุ๊กนี้มีการแชร์ภาพแล้วก็ข้อความที่ไม่ค่อยดีเลยนะคะ
ซึ่งคุณถั่วแร้เองก็ยืนยันว่าตัวเองเล่นเฟซบุ๊กไม่เป็น
อันนี้อย่างแรกเลยนะคะเล่น เฟซบุ๊ก ไม่เป็นแล้วก็ร้องขอให้ตำรวจเร่งหาตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้
เพราะตอนนี้ตัวเองและครอบครัวได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก
มีคนส่งข้อความมาหามาถามว่าอ้าว มีเฟซบุ๊กแล้วก็ทำแบบนี้เหรอ
มีคนไลน์มาถามมีคนส่งข้อความเนี่ยมาต่อว่ามาสอบถามเป็นจำนวนมากถึงเฟซบุ๊กเจ้ากรรมนี้นะคะ
มาฟังเสียงคุณถั่วแระเชิญยิ้มพูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
เราก็เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเกิด คนรักเราก็มีคนเกลียดเราก็มี
ไม่รู้ว่าคนเกลียดเรามันจะมากล่าวหาเรา ว่าถั่วแระ ทำไมดูหมิ่นสถาบันทำไมไปด่า
ด้วยความร้อนใจยังไงถึงไม่ได้อยู่กรุงเทพอยู่จังหวัดน่าน มันก็มีสพอที่เราจะต้องแจ้งความได้
เราก็เลยไปแจ้งความไว้ก่อนเพื่อความสบายใจหนึ่งเพื่อความบริสุทธิ์ใจว่าเราไม่ใช่คนเช่นนั้น
ต่อไปนี้ ถ้าเขายังจะแฮ็กหรือเขายังเก็บข้อมูลของเราได้แล้วเอาหน้าเอาตาเอาชื่อเสียงเราไป ไปทำประโยชน์ให้กับ ตัวเอง
หรือว่าทำประโยชน์ให้กับคนอื่นซึ่งซึ่งมันเราไม่ได้ทำเนี่ย มันมันเกิดความเสียหายให้กับเรา